นี้เริ่มต้นด้วยเรื่องนี้คือในมุมหนึ่งก็เป็นแง่ดีนะ
ใครที่เข้ามาทำให้ศาสนามัวหมองเนี่ยจะได้จำกัดกันให้พ้นไป

เป็นร้านอาหารนะ
เป็นร้านอาหารกึ่งคาราโอเกะร้านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรี เริ่มต้นจากมีผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งดื่มกินเมื่อคืนนี้ เบียร์สองลังอาหารเพียบเลย คิดเงิน

ไปดูนะฮะดูตรงจุดร้านอาหารก่อนนะครับ

แล้วก็รหัส คืนแล้วนะ ไปเลยสี่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย เออไปเลยคืนให้เลยยี่สิบบาทน่ะ แม่ ทั้งหมดสามพันใช่ไหม มา ไปไหน
ไปไหน เอ้า แล้วไม่เอาเงิน
แล้วมึงมานั่งมึงไม่เอาตังค์มามึงประสาท
ไหมเนี่ยมึงเต็มไหมเนี่ย จูบเขา

เอาบัตรมา ก็ผมไม่ได้พกมา เอารถอะไรมา อ้าว ไม่รู้ไง นั่งวิน

กูจ่ายเงินมึงสามพัน เอารถอะไรมา ตัวมาทำได้ตัว มึงมารถอะไร วินมอเตอร์ไซค์ ใช่ สามพัน แล้วมึงจะจ่ายไหม
ไปกดตังค์เอารถ กับพี่เต้ไป ถ้ามึงไม่จ่ายเดี๋ยวมึงตาย มา ขึ้นรถกับพี่เต้ไปคนเดียว เออ ถ้าไม่ได้จ่าย เออนั่นแหละ มา ไปด้วย
นี่ฮะมารุมกันทั้งร้านเลย
คือแค่ไปดื่มไปกินแล้วไม่มีเงินจ่าย

ถูกต้องคือบนโต๊ะมีอยู่แค่สี่ร้อยกว่าบาท
บอกอยู่ที่แบงค์มั่งแต่ไม่มีบัตรอะไรแบบโอ้โหคือแบบเฉยไปเรื่อย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินในห้อง
เปิดห้องพักเป็นรีสอร์ทอยู่ใกล้ใกล้กับเนี่ยคาราโอเกะตรงนี้ เขาก็หายเข้าไปในห้องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับแล้วที่ร้านเนี่ยเขาไปตามนะฮะเป็นร้านอาหารอยู่ที่สัตหีบชนบุรีนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับพอไปถึงในห้องที่ผู้ชายคนนี้เขาเนี่ยเปลี่ยนชุดใหญ่เลย
ส่องเข้าไปดูเนี่ย จากเมื่อกี้นั่งอยู่ที่ร้านอะ เปลี่ยนชุดใหญ่เลย ค่ะ
วงจีวอนมาเต็มเลย โอ้โหเดี๋ยวดูนะฮะตอนที่เข้าไปนะครับ
หลอกลวงชาวบ้านเขาทำไมเนี่ยฮะ ฮะ เดี๋ยวมึงจะรู้เองว่ากูเป็นใคร กูอะ แล้วมึงหลอกลวงชาวบ้านเขาทำไม มึงมาหลอกลวงเขาทำไมเนี่ยฮะ
ตังค์เอาออกมาดิ แล้วทำไมไม่จ่ายอะ ผมไม่จ่าย เดี๋ยวมึงจะรู้เองว่าตำรวจมาแล้วเป็นยังไง แล้วตำรวจออกมาแล้วจะเป็นไง มึงเป็นพระแล้วมึงเป็นมึงบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นเจ้าว่า มึงบ้าหรือเปล่า บ้าหรือมึงเป็นไง เออกูบ้า มึงด่าเลย ใช่ครับ

นี่ฮะสุดท้ายต้องเรียกตำรวจมานะฮะเปิดประตูเข้าไปนี่คนเดียวกันเลย ใช่
หน้าตานี้ไม่ต้องสืบ ไม่กลัวด้วยนะ ไม่ได้สลดอะไรเลย
คือเห็นแบบนี้คนเขาก็สงสัยว่าเป็นชายแต่งกายคล้ายพระเรียนแบบพระสงฆ์
หรือเป็นพระแต่แอบมาดื่มเหล้า คือสรุปแล้วเนี่ยเป็นพระจริงจริงฮะ
เป็นพระจริงจริงครับทุกผู้ชมครับสพสัตหีบก็คุมตัวไปนะ
ค่ะเรื่องกินอาหารกินเบียร์อะไรแล้วไม่จ่ายค่าอาหารนี่ก็ส่วนหนึ่งนะ
อีกส่วนหนึ่งคือเป็นพระแล้วคุณมาปฏิบัติตัวแบบนี้ ไปถึงโรงพักเนี่ยคือพอตรวจค้นเนี่ยนะ
ชื่อในบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะในใบสุทธิต่างเนี่ย
ชื่อพระมหาสมภพคล้ายหนองลีอายุสี่สิบสองปี
คือเป็นพระมหาแล้วนะฮะ เป็นพระมหาแล้ว
ตำรวจก็ต้องนิมนต์พระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระของอำเภอสัตหีบนะครับ
คือท่านพระครูประหลัดวินัยธีรัญโยนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพประสาทเตาถ่าน
นิมนต์ท่านมาที่โรงพัก ให้มาจัดการแล้วก็จับศึกนะฮะ

จะทำตัวยังไงก็ช่างคุณจะถ่ายยังไงก็ช่าง

เอากฎหมายไหมล่ะ

ตัวส่วนบุคคล

วันนี้หลวงพี่เปลี่ยนชุดไปกินเบียร์กินเหล้าน่ะผิดไหม

ไม่หลวงพี่ไปนั่งกินเบียร์กินเหล้าในผิดไหม

ผมกินเหล้าผมก็ผิด

อยู่ที่

ผมก็ผิดจ้ะ ผมพระครูประหลัดวินัยธีร
ทพประสาทและเป็นพระวิญญาธิการอำเภอสัตหีบมีหน้าที่ที่จะทำการศึกคุณได้อยู่แล้ว ผมพระมหาปรริญญาธรรมสี่ประโยค คุณจะกี่ประโยคไม่รู้แต่คุณทำความผิด โอเค คนเนี้ยคนเนี้ยเขาไปในร้านเราในสภาพไหนครับ
ปกติครับผมก็ไปชุดเหมือนเราเนี่ยปกติครับผมแต่ถึง
เวลาเช็คบินร้านจะปิดแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งเราก็ทยอยเช็คบินแล้ว
ครับ แล้วก็ไม่จ่าย เท่าไหร่
ครับ เป็นเงินสามพันกว่าบาท กินคนเดียวเหรอสามพันกว่าบาท

นี่เจ้าของร้านเขาใจดีเขาไม่ติดใจแจ้งความเรื่องไม่จ่ายค่าอาหารเขานะฮะ
แล้วทางพระนี่ก็ถูกจับศึกเรียบร้อยนะครับ
ตรวจสอบแล้วเนี่ยบวชมายี่สิบกว่าพันศานะ

ซึ่งพระวิญญาธิการที่ท่านมาช่วยจัดการให้
ท่านบอกว่าอยากฝากบอกถึงอุปชาทุกวัดทั่วประเทศเลย

ถ้าพบว่าใครมีประวัติแบบบวชแล้วบวชอีกบวชอีกบวชแล้ว
ยังไงตรวจสอบประวัติให้ทองแท้หน่อยอย่าไปบวชให้ง่าย

ค่ะเมื่อกี้ก็เถียงอีกสี่ประโยคนะสี่ประโยค
พระอีกรูปหนึ่งบอกจะกี่ประโยคก็ไม่รู้แหละ

คุณทำผิดอะนะฮะถูกจับศึกแล้วนะครับ

เป็นทิศสมภพแล้ว สั่งเมาเรียบร้อยนี่ฮะ
สั่งเมาแล้วยกมือไหว้ขอโทษ
บอกเรื่องค่าอาหารค่าเครื่องดื่มที่ติดค้างเนี่ยสามพันยี่สิบห้าบาท
ชดใช้ให้ร้านแล้วเกือบจะสามพันบาทยังไม่ครบ
แต่ทางร้านเขาก็ใจดีไม่เอา
แล้วก็ให้เงินมาอีกห้าร้อยด้วย
บอกให้นั่งรถกลับไปบ้านเกิดไปทำตัวดี
หลวงพี่บวชมาในกี่พรรษาแล้ว

พอเราเมาแล้วเราทำอะไรไปอย่างนี้

แต่คราวนี้ตอนแรกก็กินแค่ขวดสองขวดไง

อยากจะมีอะไร ฝากบอกกับสังคม
ถ้าทำผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วย

เรื่องนั้นมันต้องอยู่ที่พระผู้ใหญ่ครับ
ตัวตัวท่านท่านอยากกลับไปบวชเป็นพระสงฆ์

เสียดายไหมครับเสียดายไหมที่เรียนมา

เราพลาดไงเราไปกินก็ไปลองกินแล้วก็กินแล้วปุ๊บ

คือถ้าใจจริงตอนนี้คืออยากกลับไปบวชอีก

เมามากอะไรก็ไม่เคยกินไง

แล้วจะกลับไปบวชได้เหรอคะพี่อุ๋ยแบบนี้
คือไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกเนี่ยก็บวชได้นั่นแหละ

แล้วโอ้โหคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าต่างกันเลยจริง
ตอนเมากับหลังเมา
คนละเรื่องเลยนะ คือทำตัวให้ดีสุดไปดีกว่านะคือ คนละคน
จะไปบวชอีกเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำเหมือนเดิมหรือเปล่า